จริงชมก็เป็นเหยื่อเหมือนคุณนั่นแหละ

จริงๆ เราอาจจะเสพติดความกดดันด้วยนะ
เราเห็นผู้หญิงคนนี้เปล่งประกายมากในในในในช่องเจ็ดพอย้ายมาเป็นไง

ก็ณเวลานั้นมันก็อาจจะดูแบบ

ชมพู่ว่าคุณแม่คุณแม่มันเป็นข้อดีหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันกดดันเราอะทั่วประเทศนี่เรียกช
ว่าคุณแม่หมดเลยนะ ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ก็ ก็เราเป็นแม่แล้วจริงๆ คือคำคำว่าแม่คือ
ชมว่ามันมองในมุมที่แบบ positive ที่สุดคือมันมีความรักอะ

กว่ากว่าจะเป็นคุณแม่นี่มันมีค่าใช้จ่ายรายจ่ายตามมา
มากเลยหัวจดเท้าเดินในวันนี้สวยสวยเหมือนนางฟ้าเลยค่ะ

มีค่าใช้จ่ายมากมายมหาศาลอาจารย์รับรับมือกับมันยังไง
เครียดไหมหรือ ว่ามัน ปกติ ก็ไม่ขนาดนั้น นะคือจริงๆชมว่าโอเคตอนชมเด็กๆอะ
จะต้องทำให้เราแบบว่าดูเป็นแบบเวลนั้นเวลนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอเราถึงจุดหนึ่งแล้วเราชมรู้สึกว่า เอ้ย เราไม่เห็นต้องใช้วัตถุแบบพิสูจน์ตัวเราเลย อืม
แล้วใครบ้างอะไม่ชอบถูกไหม นอกจากว่าจะไปบวชแล้ว ถูกไหมคะ อืมใช่ใช่ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีคำอะไรมาบอก บทบาทตรงนี้นะ
สันโดดขนาดนั้นนะคะก็ยังก็ยังชื่นชอบของสวยงามอืม
ก็ยอมรับแต่ว่าชมว่าคุณก็เป็นเหมือนชม อ่า
จริง ๆ เราก็เราเราก็เหมือนกันนั่นแหละอืม
ว่าจะ ให้รู้ ไม่ ไม่มีเลยใช่ไหม
ก็ตอนนี้โตแก่ขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกนะ ใส่ เสื้อขาดก็ได้ อืม อืมอืม อะจริงเหรอ
กดดันไหมครับเวลามีคนคาดหวังเรามากมายมหาศาล

จริงๆชมว่าเราอาจจะจริงๆเราอาจจะเสพติดความกดดันด้วยนะ
เฮ้ย เออ มันแบบว่า แห้งไปชีวิตฉั นแห้งไป

แล้วรสชาติของสิ่งที่เราได้มามันจะแบบว่า

ก็อย่างที่บอกไม่ต้องมีใครกดดันเราก็กดดันตัวเอง

ชมพู่ขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับการเป็นมืออาชีพ

อืม

แต่ว่าถ้าคุณไม่เป็นมืออาชีพแล้วคุณหวังว่า
หรือว่าแบบ ปฏิบัติกับคุณแบบ

ยังสัมพันธ์ไหมคะกับอารยาเอแฮกเก็ต

Fame มันเป็นแพ็กเกจหนึ่งของกับกับ

เรามีชีวิตนี้

ได้เจอคนดีๆที่เข้ามาในชีวิตเรา
ส่วนมันก็คือเดินทางมาพร้อมกับ

ถามว่ามันสำคัญไหม

กับอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตชมใช่ไหมคะ

มันก็มีบทบาทสำคัญในชีวิตชมมากนะ

ไม่งั้นเราก็คงไม่มานั่งคุยกันตรง นี้ถูกไหม ใช่ ใช่

ฝันณวันแรกที่เราเข้ามา มันฝันเป็นแบบ

ชมเริ่มจากเด็กที่แบบว่าเดินสายประกว
ไป cast งานไปนู่นไปนี่แล้วก็รู้แค่ว่า ใช่
ถ้าชนะก็ได้รางวัลได้ตังค์

ถ้ามีงานละครก็คงได้เงินก้อน

พอเล่นละครไปสักพักนึงอุ้ยถ้าเราได้โฆษณาด้วย

คือเรายังไม่ค่อย

ของเฟรม ว่ามันคืออะไร ก็ อืม ครับ

แต่ว่าเราก็ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้
ก็คือดีที่ว่าชมเองก็ไม่ใช่คนที่แบบว่า

ค่อยๆ สะสม แล้วก็รู้จัก สะสม มา
รสชาติของมันแล้วก็เออเห็นอะไร

วันที่เราคิดว่า ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ อืม

ใกล้เคียงกับคนจริง ๆ มากที่สุดอะไรเงี้ย

ที่ที่ฟ้ารักพ่อนะฮะ มันโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้จะทราบทราบ

ก็ฟ้ารักพ่อนะ
พ่อก็รักฟ้าเหมือนกัน Love you.
เราเห็นผู้หญิงคนนี้เปล่งประกายมากในใน ในในช่องเจ็ดนะ โห
แล้วก็น่าจะไปไกลได้กว่านั้น พอย้ายมาเป็นไง?
ว่าสิ่งที่ลำบากที่เราคิดว่ามันลำบากณตอนนั้นคือโอเคนะ
บริบทณเวลานั้นมันก็คือมันเป็นเรื่องแบบสิบกว่าปีแล้วอะเนาะ ครับ อืม
ก็ณเวลานั้นมันก็อาจจะดูแบบอุ้ยรุนแรง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชมคิดว่ามันทำให้ยากสำหรับชมก็คือ
เพราะว่าเรา naive กว่าตอนนี้มาก ใช่
เราเด็กแล้วเราก็ อ่อนมาก
เพราะฉะนั้นบางทีเรื่องของความ ตัด ตัดเรื่องความกังวล อืม
หรือว่าเรื่องแบบ เสียงวิจารณ์อะไรตอนเด็กๆมันอาจจะไม่เท่าเรานะเวลานี้
คือเราก็เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ยังไม่
ถ้าเป็นโปเกมอนก็ยังไม่อีโวอะ
นึกออกไหมคือเราก็ยัง
ก็ยัง ยัง ยังวุฒิภาวะเรายังไม่เท่าตอนนี้
เพราะ ฉะนั้นก็ มันก็จะหนักที่เราหน่อย ค่ะ
ถ้าไม่มีวันนั้นก็จะไม่มีชมพู่อารยาณวัน นี้ ค่ะ

เป็นการตัดสินใจที่ถูกที่สุดในชีวิตอีกหนึ่งเรื่องไหมคะ เออ

แต่ว่าคือทางพุทธเขาบอกอิทัปปัจจยตา
ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นไปตามเหตุปัจจัย
มันก็คงมีอะไรหลาย ๆ อย่างประกอบกัน
ถ้ามัน ไม่มีจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งมันก อืม
มันก็ไม่เป็นภาพนี้ถูกไหมคะ

ก็ขอบคุณที่ติดตามมาตลอด
ก็ เอ่อ ตั้งแต่เป็นเราที่แบบว่า

จนวันนี้ก็ เรียกว่า
ก็กร้านขึ้นมาใน ในในในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังยังมีคนติดตามกันอยู่ค่ะ
ไม่ว่าจะเอ่อเป็นกลุ่มเป้าหมายไหนนะ

ว่าแม้แต่น้องๆที่แบบว่า

จนถึงวันนี้ก็คนก็รักลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ